อีกหนึ่งสาวค่ะคุณปูปรายา
ทุ่มสิบล้านซื้อคอนโดใหม่ใจกลางสุขุมวิทย์เลย
เอาไว้เก็บรองเท้าแล้วตรงนี้เนี่ย

เป็นปีทองของเขาไงเขาก็ทำงาน
มีงานพุ่งเข้าชนงานโฆษณางานละคร
อะไรของเขาก็แล้วแต่เก็บเงินมาได้ปั๊บก็เอาเนี่ยแหละสิบล้านเนี่ยไปซื้อคอนโดใจกลางเมืองเลย
ที่สำคัญคอนโดนี้เนี่ยยังมีหนุ่มโน้ตวิเศษอดีตหวานใจนี้ที่ลดสถานะตอนนี้เป็นเพื่อนเนี่ยนะคะมาช่วยเลือกด้วย
คือคุณปูเขาก็บอกไม่เขาเพิ่งเลือก
แต่ว่าเขาก็ทำธุรกิจร่วมกันอยู่นะ
ใช่ไม่เขาบอกเลยว่าตัวคุณโน๊ตเองเนี่ยเขามีประสบการณ์ในเรื่องของคอนโดเรื่องอะไรแบบนี้
เขาก็ไปดูมาประมาณแบบสิบหกที่แล้วเขาก็เลยให้มาช่วยดู

ไม่เขาก็บอกว่าเขาจะไปอยู่นั่นแหละแหมเขาก็บอกงั้น
คือเขาบอกว่าเขาจะไปอยู่ทำอีกห้องนึงไว้ให้คุณแม่
เราก็จะได้เอาไว้เก็บรองเท้าด้วยปูมีรองเท้าเยอะ